แวะไปบ้านกอกหน่อย นะลุงพลป้าแตนแห่งบ้านกกอก นะคะ
คือเมื่อวานเนี่ยมีเพจทางโซเชียลนะครับ
เขาได้โพสต์ภาพของสมุดบัญชีเล่มหนึ่ง
แล้วก็ลักษณะเหมือนกับบอกว่าอยากจะให้มีการตรวจสอบเหลือเกิน
เนื่องจากบัญชีเล่มนี้นะฮะสมุดบัญชีธนาคารของธกศเนี่ย
เป็นชื่อของป้าแตนอันนี้เขากล่าวอ้างนะว่าเป็นชื่อของป้าแตน
เมื่อวานติทีมข่าวของเราก็ลองโอนเงินไป ใช่
แล้วก็ชื่อที่ขึ้นมาเป็นภาษาอังกฤษครับก็คล้ายกับชื่อของป้าแตนนั่นแหละ
คือถ้าอ่านเป็นภาษาไทยก็สมพรหลาโพชื่อนามสกุลตรงกับป้าแตนภรรยาลุงพล
เขยน้องชมพู่ป้าแตนกับป้าน้องชมพู่แต่ไม่รู้จะใช่หรือเปล่า

หมดตัวเลยเนาะ
นี่ครับทุกผู้ชมครับคือหลังจากที่มีเพจทางโซเชียล

ซึ่งเป็นบัญชีของป้าแตนที่เขาอ้าง
เอาไปโพสต์เรียรายรับบริจาคในชื่อบัญชีทานบารมี
ช่วยคนดีพ้นทุกข์ค่ะ
นี่ฮะเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ต้องตรวจสอบต่อ

ฝ่ายที่เขากล่าวอ้างเนี่ยเขาหาว่าอ้าวไหนว่าปิดบัญชีบริจาคหมดแล้วไง
ลุงพลป้าแตนบัญชีพญานาคก็ไม่รับแล้ว
บัญชีช่วยสร้างสำนักสงฆ์บ้านภูหลวงก็ไม่รับแล้ว
แล้วเอาบัญชีส่วนตัวมาเปิดบอกเป็นบัญชีทานบารมีช่วยคนดีพ้นทุกข์ได้ยังไง

วันนี้เราเลยไปถามลุงพลกับป้าแตนนะครับ
ลุงพลเนี่ยบอกว่าไม่ทราบรายละเอียดนะฮะ
บอกว่ารู้แต่เพียงว่าคนที่เปิดบัญชีเป็นกลุ่มแฟนคลับที่อยู่ต่างประเทศ
ซึ่งเปิดมานานแล้วตั้งแต่ช่วงแรกแรกนู้นที่มีคดีน้องชมพู่อะนะ
แต่ตอนนี้เนี่ยเท่าที่รู้ก็คือบัญชีนี้มันปิดไปแล้วนะ
ลุงพลก็เลยบอกว่าเอ๊ะคนที่เอาบัญชีไปเนี่ยมีเจตนาไม่หวังดีหรือเปล่า
ต้องการทำลายชื่อเสียงลุงพลหรือเปล่า
ส่วนเรื่องที่นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม
อ้างว่าตำรวจ จะออกหมายจับ คนร้ายในคดีน้องชมพู่เร็วนี้นะจะเป็นการออกหมายจับเทวดากับนางฟ้า
ลุงพลบอกว่าก็ไม่ได้กังวลอะไรเพราะลุงพลกับป้าแตนไม่ได้เป็นเทวดาไม่ได้เป็นนางฟ้าอะไรทั้งสิ้น
ที่ตำรวจ ยังบอกว่าเตรียมจะพิจารณาเพิ่มข้อหาคนร้ายในคดีน้องชมพู่เกี่ยวกับการฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็อนาจารศพนะฮะ
ลุงพลบอกว่าอันนี้ผมก็ไม่เกี่ยว แล้วก็ไม่รู้เรื่องด้วย
บัญชีลูกค้าทกศนะครับมันไม่เกี่ยวกับบัญชีที่เป็นบัญชีปู่
มันมีคนโพสต์เขาเจตนาไม่ดี
อันนี้ผมไม่รู้นะต้องให้ป้าแตนไปแจ้งความก่อน
ไม่เครียดครับไม่เครียดมันมันมีกระบวนการเยอะแยะที่อยากทำลายชื่อเสียงเราไง
แล้วจุดประสงค์ไอ้ที่ตอนแรกตั้งแต่ลุงบอกว่าตั้งแต่น้องน้องอยู่ก็คือ ชื่อบัญชีทานบารมี
ช่วยคนดีพ้นทุกข์เนี่ยใครเป็นคนตั้งครับ
ไม่รู้ครับ อันนี้ผมไม่รู้ ครับ
ไอ้ขวดน้ำนี่หมดตัวไหนหมดเอาไปคืน
เขาไปจับเทวดานางฟ้า เขาไปจับเทวดานางฟ้ากันเขาไปจับเทวดานางฟ้านั่นแหละ
แล้วอย่างเมื่อวานนี้ที่ลุงไปเจอทนายสมเกียจมาได้มีการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องคดีป่าไม้ไหมครับ

คุณลุงมีความเห็นยังไงบ้างครับว่าตอนนี้มันใกล้ที่จะออกหมายจับคนร้ายแล้ว
ซึ่งตอนนี้เขาจะมีการเพิ่มข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ข้อหาการอนาจารย์ศพอันนี้เราเรามีความเห็นยังไงบ้างคุณลุง ไม่รู้

ไม่รู้ครับ ไม่รู้ เห็นว่าตอนนี้คุณคุณลุงกับป้าแตนเนี่ยรู้สึกเครียดนิดนึงว่าเอ๊ะพูดออกไปแล้วบางคนก็หาว่าเราพูดไม่เป็นความจริงบ้างอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้ครับ พูดได้อย่างเดียวคือไม่รู้

ลุงพลปกติว่าโอ้โหบัญชีนี้มันเปิดมานานแล้วตั้งแต่
ก็เท่าที่รู้คือแฟนคลับเขาเปิดให้แล้วก็ปิดไปแล้ว

เราก็ไม่รู้ขั้นตอนทางการเปิดบัญชีซะด้วย
ถามป้าแตนดีกว่าป้าแตนนี่คือชื่อตรงอะนะฮะ
แตนเนี่ยบอกว่าคือไม่ขอให้ข้อมูลกันแล้วกัน
เรื่องการเปิดบัญชีรับบริจาคอะไรเนี่ย
เพราะป้าเองก็ไม่รู้นะยังไงนักข่าวก็ลองไปสืบดูก็แล้วกัน
แตนบอกว่านักข่าวเองก็สืบค้นหาเก่งกันอยู่แล้วนี่
พร้อมกับยอมรับว่าตัวเองก็รู้สึกน้อยใจอยู่เหมือนกัน
เพราะเวลาที่ให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนอะไรไปเนี่ย

แล้วมักจะโดนโจมตีกลับในเชิงลบอยู่เสมอ
จากนี้ไปขอให้เป็นหน้าที่ของทนายในการให้ข้อมูลต่างดีกว่า
มันมีประเด็นว่าเรายัง

เรื่องที่เขาบอกว่ายังไม่ปิดบัญชีรับบริจาค

ที่แน่ป้าไม่เป็นคนโพสต์ก็แล้วกัน มันก็คงจะมีหมดแหละ
คนที่เขาไม่ชอบเราเนอะแสดงว่าบัญชีนั้นเราปิดไปนานแล้ว
ใช่บัญชีรับบริจาค คือเหมือนคนเอาบัญชีเราไปโพสต์เหรอครับ
ไม่ต้องแย่งไม่ต้องแย่ง เราเรายืนยันว่าเราเราปิด

ไม่มีอะไรหรอกเดี๋ยวไปถามทนายเพราะว่าป้าแจ้งทนายไปแล้ว โอเคนะ จะเปิดตั้งแต่เมื่อไหร่บัญชี
เอ้าข่าวสืบเก่งนี่เหรอสืบเจาะ
นี่นะคะแต่เดี๋ยวมีให้ตามกันต่อ
เพราะว่าป้าแตนเนี่ยไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ด้วยนะ
ที่สพกกตูมนะบอกว่ามีคนแอบอ้างเลขที่บัญชีของป้าแตน
ไปใช้ในทางที่ผิดครับอ่าถึงว่าป้าแตนถึงบอกให้ไปคุยไปถาม
ทนายดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมาตามกันแล้วกันนะฮะ ใช่ค่ะก็ต่อเนื่องจาก
เมื่อสักครู่นี้ค่ะที่คุณภาคภูมิเล่าไปมันมีประเด็นที่
เรานำเสนอไปตั้งแต่เมื่อวานเกี่ยวกับเรื่องของเพจนึง
ที่มีการมาโพสต์เอาไว้ว่ามีบัญชีธนาคารของธนาคารธกส.
ได้มีการโพสต์เลขบัญชีแล้วก็ประกาศขอรับบริจาคชื่อบัญชี
ทานบารมีช่วยคนดีพ้นทุกข์ แล้วก็มีการลองโอนเงินกันไป ครับ
โอนได้โอนผ่านทางแอปพลิเคชันมือถือค่ะแล้วชื่อเจ้าของบัญชี
เป็นชื่อภาษาอังกฤษแต่ก็เป็นชื่อสมพรหลาโพก็คือป้าแตน
เมื่อสักครู่นี้ป้าแตนคุยกับทีมข่าวแล้วนะคะบอกว่าคุยกับทนายความไปแล้ว
แตนไม่ได้เป็นคนโพสต์ไปเรียรัยขอเงินบริจาคอะไรเลย
พอให้สัมภาษณ์กับนักข่าวเสร็จป้าแตนไปสพกกตูมเลยนะคะ
ไปโรงพักเลยป้าแตนบอกว่าเรื่องแบบนี้ต้องลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐานค่ะ
เพราะป้าแตนบอกว่ามันเป็นลักษณะของคนที่นำบัญชีทกศของป้าแตน
แอบอ้างเปิดรับบริจาคเงินจากแฟนคลับนะคะ
แตนบอกว่าคือเพิ่งรู้เรื่องจากนักข่าวนี่แหละ
แฟนคลับก็ส่งหลักฐานการเปิดรับบริจาคมาให้ดู
ก็เลยตกใจเหมือนกันไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ดีกว่า
เนี่ยนะคะป้าแตนบอกว่าบัญชีทกศเป็นบัญชีป้าแตนจริง
เป็นบัญชีป้าแตนจริง ใช่ค่ะ นี่บัญชีป้าแตนเลยนะ
แต่ประเด็นคือป้าแตนไม่รู้ในการเอาไปโพสต์
เพื่อเปิดรับเงินบริจาคป้าแตนบอกแบบนี้
บัญชีทกศบัญชีนี้เนี่ยเป็นบัญชีที่เปิดมานานมากแล้ว
คือโอนเงินอะไรผ่านทางมือถือค่ะ
ทำธุรกรรมผ่านทางมือถือเนี่ยไม่ได้เปิดใช้บริการ
ก็เลยไม่รู้ว่ามีคนนำไปแอบอ้าง
และไม่รู้ว่ามีคนโอนเงินมามากน้อยขนาดไหน
เพื่อความบริสุทธิ์ใจ พร้อมโอนเงินคืนนะคะ
ให้กับทุกคนที่โอนเข้ามาถ้ามีหลักฐานสลิปการโอนเงิน

ถ้าตรวจสอบแล้วเป็นแบบนั้นติก็จะได้คืนยี่สิบเก้าสตางค์
ก็ต้องให้ตำรวจเขาตามหาคนร้ายดีกว่า
แล้วก็ให้คนร้ายเนี่ยมันต้องใช้เงินคืนไงใช่ไหม

ไม่รู้ป้าแตนบอกแบบนี้ป้าแตนบอกว่าพร้อมคืน
ก็มันเป็นบัญชีป้าแตนเงินมันก็เข้าในบัญชีป้าแตน
ก็ไม่รู้ใครเอาไปโพสต์ขอรับบริจาค
ไม่เป็นไรก็ถ้าป้าแตนแจ้งความแล้วใช่ไหมฮะ
ว่าถ้าป้าแตนยืนยันว่าใครก็ไม่รู้เอาไปมิจฉาชีพ
ใช่ป่ะเดี๋ยวตำรวจเขาก็ไล่ให้ไปถามธนาคารว่า

ไปเบิกไปจ่ายใครถอนอะไรยังไงบ้าง
แตนยังไม่ต้องขอโอนคืนหรอกให้ให้คนร้ายนั่นแหละมันโอนคืนดีกว่า

ก็เลยไม่แน่ใจว่าเงินที่โอนเข้าไปในบัญชีนี้ค่ะ ครับ
ได้มีการถอนออกมาหรือยังหรือว่ามันยังคงค้างอยู่ในบัญชี

เพราะป้าแตนพูดในประเด็นในลักษณะที่ว่าก็คือยอมรับว่าเป็นบัญชีของป้าแตน
ไม่รู้ว่ามีเงินโอนเข้ามาเท่าไหร่
แต่ป้าแตนไม่ได้ไปโพสต์ขอรับบริจาค
แตนก็เลยมองว่ามันเป็นฝีมือของคนไม่หวังดีหรือเปล่า
แต่ไม่ได้เครียดนะป้าแตนบอกว่ามีคนรักก็มีคนเกลียด

ถ้าเห็นการขอรับบริจาคอย่าโอนเงินนะครับ
ปัจจุบันป้าแตนกับลุงพลไม่ได้เปิดรับบริจาคอะไรแล้วยืนยันแบบนี้
ส่วนเรื่องการปิดบัญชีนะคะป้าแตนบอกว่ายังไม่ได้ปิดบัญชีนะคะ
เพราะว่าเรื่องนี้มันยังค้างอยู่ไงคะ
ต้องตรวจสอบก่อนว่าใครเป็นคนเอาไปโพสต์
ว่ามีคนโอนเงินมาจริงตามโพสต์ไหม แล้วก็โอนเงินมาเท่าไหร่อย่างไร ครับ
มันอยู่ระหว่างขั้นตอนเลยยังไม่อยากไปปิดบัญชี
เรื่องนี้ทนายความดูแลให้ป้าแตนอยู่ป้าแตนบอกแบบนี้ค่ะ
เป็นเลขที่บัญชีป้าจริงค่ะแต่ว่าป้าไม่รู้ว่าใครเอาไปโพสต์
ตอนไหนอะนะ ผ่านมาเราได้มีการเช็คไหมมันมีเงินไหลเข้ามาไหม ไม่ได้เช็คนานแล้วเพราะว่า ธกสจริง
ป้าก็จะไม่ค่อยได้วุ่นวายอะไรเท่าไหร่นะ เขาเอาชื่อบัญชีเราไปได้ยังไงครับผม ก็ยังไม่รู้ไงก็เลยมา
แจ้งความเดี๋ยวทนายดูต่อค่ะ บัญบัญชีนี้เคยมีการเปิดเผยต่อสาธารณะไหมครับป้าแตน ไม่เคยนะ จ้ะเราก็จะคืนให้เขาถ้าเขามีสลิปให้เรา จำนวนยอดเงินทั้งหมดเท่า
ไม่ได้ดูอะไรเลยเพราะว่ายังไม่ได้ดูบัญชีอะไรพวกนี้ขึ้นมา
เพราะว่าถ้ามันเช็ดมันต้องไปอัพที่ตู้
ถ้าหากว่าไม่เป็นข่าวนี้เราจะมาดำเนินการแบบนี้ไหมครับผม
ถ้ามันโพสต์ขึ้นมาแล้วเราเห็นเขาส่งมาเราดูมันเสียหายกับเรา
เราก็ต้องมาใช่ไหมตอนนี้ยืนยันว่าตัวเองน่ะกับลุงพลเนี่ย
ไม่ได้มีการเปิดรับบริจาคอะไรแล้วไม่มีแล้วไม่มีแล้วอ่า
บอกกับเอฟซีแล้วก็คนที่เขาเห็นโพสต์นะคืออย่าโอนนะคะเพราะว่า
จริงป้าไม่ได้เป็นคนโพสต์หรืออะไรพวกนี้ป้าไม่ได้เปิดบัญชีตรงนี้
รับบริจาคอะไรสักอย่างเลยก็ป้าก็พูดมาตลอดนะคะ
มีคนที่รักก็ต้องมีคนที่ชัง ซึ่งคนที่ชังแล้วก็ไม่รู้มีใครบ้าง
แต่ก็ก็อย่างว่าถ้าคนที่เขาคิดไม่ดีกับเรามันก็ต้องเป็นแบบเนี้ยแล้วก็เราก็มา
อันนี้ไว้แล้วก็แจ้งทนายต่อไป อันนี้ก็เป็นประเด็นเรื่องของบัญชีนะคะ
ส่วนคดีของน้องชมพู่อะค่ะที่มีกระแสข่าวบอกว่า
อาจจะมีการออกไม้จับเร็วนี้ไม่แน่ใจว่าหวยจะไปออกที่ลุงพลหรือเปล่า
แตนบอกว่าที่ผ่านมาลุงพลก็ถูกเพ่งเล็งมาโดยตลอดนะคะ
ก็รอให้ถึงวันนั้นก็แล้วกันค่อยมาหาทางออกกันอีกที
ซึ่งก็มีการเตรียมการเอาไว้บางส่วนแล้วเพราะว่ามีคนคอยให้คำแนะนำอยู่แล้วค่ะ
ไม่เคยรู้อะไรเลยอะไรอย่างเงี้ย นางฟ้าเทวดาร้อนตัวแล้วตอนนี้ ก็เหมือนที่ลุงบอกเราคือคนธรรมดา โอเคไหมคะ เมื่อไหร่แล้วสุดท้ายแล้วเราจะมีการปิด
ก็มีคนแนะนำว่าให้ไปปิดให้อะไรอย่างนี้ดีกว่า
แต่เดี๋ยวเดี๋ยวทนายมาพรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยคุยกับทนายอีกทีนึงจ้ะ
นี่นะคะคือป้าแตนก็จะพูดตลอดนะ
ว่ามีอะไรก็เดี๋ยวคุยกับทนายอีกทีก็แล้วกัน

เรื่องบัญชีธนาคารทั้งเรื่องของคดีของน้องชมพู่นะคะ

ตำรวจยืนยันว่าตอนนี้ยังไม่มีการยื่นคำร้องต่อสาร

ซึ่งต้องทำอย่างรอบครอบรัดกลุ่มค่ะ
เพื่อไม่ให้ผู้ต้องหาโต้แย้งได้
วันนี้ทีมข่าวก็ได้ข้อมูลมาว่าชุดสืบสวน
ได้มีการเชิญตัวพยานสำคัญสองคนค่ะคุณผู้ชม
แบม และอีกคนนึงขอใช้เป็นนามสมมุตินะคะ
ส้มจี๊ดเป็นชาวบ้านกกอกนี่แหละ
นำตัวไปสอบปากคำเพิ่มนะคะ
ก็เชิญตัวไปตั้งแต่เช้ามืดที่ผ่านมา

พ่อแบมเนี่ยเป็นพยานคนสำคัญ
ตอนเข้าเครื่องจับเท็จก็เข้าเครื่องจับเท็จ

แบมเนี่ยเป็นพยานสำคัญในคดีน้องชมพู่
ที่ยืนยันกรณีการเจอกับลุงพล
ปีที่แล้ววันที่น้องชมพู่หายตัวไป
จุดที่เจอลุงพลก็คือสวนยางพารา
ติดกับบ้านของพ่อแบมพ่อแบมยืนยันว่าได้คุยกัน
คุยกันก่อนที่ลุงพลจะเดินหายไปจากจุดนั้นนะคะ
ทีมข่าวก็ไปถามพ่อแบม พ่อแบมบอกว่าตำรวจเชิญตัวไปสอบสวนเพิ่มเติมจริง
ตั้งแต่เช้ามืดค่ะเชิญตัวไปสอบสวนที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหาร
ใช้เวลาตั้งห้าชั่วโมงนะคะ นี่ค่ะ ข้อมูลที่ให้ตำรวจวันนี้เนี่ยพ่อแบมบอกว่า โอ้โห
ก็ให้ข้อมูลเหมือนเดิม ข้อมูลเดิมเลยเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวของตัวพ่อแบมเองและลุงพลค่ะ
รวมถึงเพื่อนบ้านคนอื่นๆด้วยนะคะว่าวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมปีที่แล้วเนี่ยวันที่น้องชมพู่หายตัวไป
ใครทำอะไรอย่างไรบ้างพ่อแบมบอกว่าก็พูดเหมือนเดิมทุกอย่างไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
แบมยอมรับว่าในการเรียกสอบปากคำบ่อยในช่วงเวลานี้ค่ะ ก็กังวลเหมือนกันนะ
ไม่รู้ว่าจะตกเป็นเป้าหมายของกลุ่มคนไม่หวังดีหรือเปล่า เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาก็มีชายหญิงคู่นึงไปหาที่บ้าน
ทำทีไปเสนอขายสังกษีสำหรับทำโกดังเก็บของ ไปไปมามาอ้าวกลายเป็นชวนคุยชวนถามเรื่องคดีของน้องชมพู่
ชวนคุยชวนถามรายละเอียดเกี่ยวกับวันที่พ่อแบมเจอลุงพลสิบเอ็ดพฤษภาคมปีที่แล้ว
แบมก็เลยบอกว่าอ้าวไหนมาเสนอขายสังกษีไงไปไปมามาคุยแต่เรื่องคดี
คุยแต่เรื่องการไปเป็นพยานให้กับตำรวจนะคะแล้วก็ไม่แน่ใจว่าสองคนนี้ที่มาคุยกับพ่อแบมอะ
ที่เป็นชายหญิงอะนะคะอัดเสียงบันทึกเสียงอะไรหรือเปล่า
เพราะพ่อแบมบอกว่าตอนคุยเนี่ยนะคือในมือเนี่ยจับโทรศัพท์มือถือ
หยิบโทรศัพท์มือถืออยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ
เข้ามาหาที่บ้านครับครับจะเข้ามา มันมีถ้านานไปนี่มันมันมีทนายอยู่นะครับ
เขาบอกว่าเขาเป็นทนายเลยเขาเข้ามาหาแต่ช่วงช่วงไม่นานเนี้ย
ช่วงใกล้ใกล้เนี่ยมันจะมีบอกว่ามาติดต่อมาจะทำโกดังนะ
มาซื้อสังกษีกับผมสิอย่างนั้นอย่างนี้ให้ราคาถูกพิเศษอะไรอย่างเงี้ย
ครับแล้วก็สุดท้ายก็ถามเรื่องแบบนี้แหละครับ
ถามยังไงพ่อลองไอ้สิ่งที่เราจำได้ลองเล่าให้ผมฟังนะครับ
ว่าอะไรเป็นยังไงเวลาเขาพูดเรื่องเวลากันเขาก็สอบถามไป
ผมก็เผลอพูดอะไรไปก็บางทีก็มีบ้างก็พูดไม่หมดแล้วครับ
เพราะว่าคนแปลกหน้านี่ผมก็ไม่กล้าพูดเท่าไหร่
พ่อเห็นว่าเขาแบบมีถืออะไรมาไหมครับ แบบ ส่งส่งเสียงโทรส่งโทรศัพท์อะไรแบบนี้ครับ
ว่ามีนะเพราะว่ามีโทรศัพท์มีอะไรอยู่

ลักษณะการแต่งกายนี่ก็ แต่งกายก็ดีหน่อยครับ
เป็นคนแบบคนระดับสูงหน่อยครับไม่ใช่ชาวไล่ชาวนาอย่างเรา
ช่วงทนายตั้มมาหรือเปล่าช่วงนั้นนะมันจะเป็นทนายตั้ม

ก็ประมาณสี่สิบไม่ถึงห้าสิบ
ทีนี้ค่ะอีกคนนึงค่ะทีมข่าวไปคุยด้วยเป็นชาวบ้านกกอกนะคะ

คนนี้ก็เป็นคนที่ลุงพลบอกว่าในวันที่น้องชมพู่หายไป
หลังจากไปส่งพระครูบารัฐลุงพลกลับมาที่บ้านกกอก
ช่วงประมาณบ่ายสองโมงลุงพลก็ช่วยออกตามหาน้องชมพู่
จนถึงเวลาประมาณสี่โมงเย็นลุงพลก็อยู่ในกลุ่มของชาวบ้านกกอกคนนี้นี่แหละ
นี่นะคะทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับชาวบ้านกกอกคนนี้ล่ะค่ะ
ขอใช้เป็นนามสมมุตินะคะนายละมุด
เขาก็บอกว่าเขาช่วยตามหาน้องชมพู่
ในวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมจนถึงวันที่สิบสี่พฤษภาคม
วันที่พบศพอะค่ะช่วยทุกวัน
ช่วยตามหาน้องชมพู่ทุกวันก็มีชาวบ้านกกอก
มีชาวบ้านกกตูมมาช่วยกันตามหายืนยันว่า
ทั้งสี่วันที่ช่วยตามหาน้องชมพู่ตั้งแต่วันแรกที่หาย
วันที่พบศพอะค่ะ ไม่ได้เจอลุงพลเลย
เขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมลุงพลถึงไปบอกตำรวจว่า
ช่วยออกตามหาน้องชมพู่กับเขา
จนตัวเขาเองเนี่ยตำรวจเชิญไปสอบปากคำตั้งสองรอบแน่ ครับ มันเป็นสิทธิ์อ้างอิงของแกฮะแต่ว่าผมไม่ปรากฏเห็นแกนะ ใช่ฮะ
คือผมไม่เห็นก็ผมพูดตรงไปตรงมาแต่ว่าผมให้ข้อมูล
ว่าผมจะกลับคำมาว่าเห็นแกผมก็ให้ข้อมูลเท็จกับเจ้าหน้าที่ไป อันนี้ผมยืนยันได้ว่าผมไม่เห็นแกจริงๆแกจะมาอ้างอิงว่าผมเจอผมแต่ว่าผมไม่เจอแก แต่ว่าแกจะ เห็นผมอยู่จุดไหนตรงไหน
อันนี้ผมไม่เห็นแกจริงครับ
นี่นะคะทั้งหมดนี้ก็คือความเคลื่อนไหวที่บ้านกกอกนะคะ